คุณผู้ชมคะเวลาจะจัดงานแต่งงานเนี่ย
ต้องระวังตอนนี้ผู้เสียหายหลายรายเลย

ทั้งงานเช้าทั้งงานค่ำค่ะ
เราจะรู้ตัวอีกทีก็คือประมาณแบบทุ่มหนึ่งแล้วว่าแบบเฮ้ยเราจะไม่มีอะไรเลย ทีนี้ก็คือมาคุยกันในครอบครัวปรึกษาทั้งพ่อแม่สองฝ่ายคุยกับต้นเลยอะค่ะว่าแบบเออเราต้อง

เชื่อว่าเพื่อนๆนะคะจะเข้าใจ

ที่สรรสร้างงานให้วันนี้ค่ะขึ้นมาได้
ก็คืออยากจะขอโทษแขกผู้มีเกียรติ

เพื่อให้มันออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมน่าเห็นใจคู่บ่าวสาวนะคะ
คุณน้ำมนต์เจ้าสาวคุณต้นเจ้าบ่าว
ต้องขอโทษแขกในงานแต่งงาน

เมื่อหกพฤศจิกายนก็เนี่ยโล่งแบบนี้คุณผู้ชม
แต่ดีนะเพื่อนญาติญาติก็ช่วยไง
จนงานผ่านพ้นไปได้แต่แต่เนี่ย
แทนที่มันจะสวยงามอะไรอย่างที่คาดหวัง

มีผู้เสียหายอีกหลายคนแสดงตัวว่าโดนเทงานแต่งเหมือนกัน
พร้อมจะตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดี
พฤศจิกายนออร์แกไนซ์รายนี้รับงานหนึ่งเจ้า สองหมื่นแปดพัน บาท
วันรุ่งขึ้นหกพฤศจิกายนรับงานอีกสิบเจ้า
เป็นเงิน สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท
วันนี้ก็มูลค่าความเสียหาย สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาทแล้วนะคะ
แล้วมีคนที่เหมือนเสี่ยงจะโดนโกงอีกเจ็ดคนนะ
มูลค่าอีกน่าจะเป็นแสนกำลังจะจัดงานกันเนี่ยยี่สิบพฤศจิกายน
จนถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์ปีหน้า งานมันยังไม่เกิดไง
ก็เลยไม่รู้จะโดนเทหรือเปล่าแต่เสี่ยงจะโดนเท
นี่นะคะอีกเจ็ดรายนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับคุณน้ำมนต์เจ้าสาวที่เป็นผู้เสียหาย
ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปเมื่อกี้ค่ะ
เธอก็เล่าว่าเธอกับเจ้าบ่าวเนี่ยคบกันมาสิบห้าปี
วางแผนแต่งงานกันสามปีแต่ติดโควิดสิบเก้าจัดงานไม่ได้
เป็นสาวสองมีร้านดอกไม้ด้วยที่สระบุรี
ไม่ไกลจากสถานที่จัดงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุยกันตกลงกัน เจ็ดหมื่น บาท
ตอนแรกทุกอย่างก็เหมือนจะปกตินัดดูสถานที่เอาชุดมาให้เลือก
พฤศจิกายนคือก่อนวันแต่งอะค่ะคือวันแต่งคือวันที่หก
โบเป็นคนรันคิวโทรศัพท์มาหา
บอกว่าให้ถ่ายภาพในงานไปให้หน่อยเธอก็เริ่มเอกใจ
ร้านดอกไม้ที่สระบุรีก็ปิด
สุดท้ายวันงานนะเพื่อนต้องช่วยกันอะ
เอาแค่ผ้าม่านสีขาวมากางเอาไว้ อย่างเดียว
แล้วไปเลยจบเลยไม่มีอะไรอีกเลย

แต่เธอบอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ตัวเงินไง
มันคือความรู้สึกด้วยเธอยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะผู้เสียหายรวมๆกันแล้วประมาณ ยี่สิบ รายได้ค่ะ หนูก็อยากแบบ support เพื่อนจริงๆหนูมีแบบ after party
มาอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเลยกับการเป็นเพื่อนหนูอะคือวุ่นมากบ้านหนูคือวุ่นมากพ่อกับแม่หนูคือเหนื่อยมากหนูก็เจ้าบ่าวคือแบบต้องปลอบใจกันเองว่าเฮ้ยแบบยิ้มนะยิ้มนะคือยังไงแบบลูกมันอยู่กับเราเราจะได้รู้สึกว่าเออเราต้องสู้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเสียใจมากนะคะคนเรามันก็ต้องอยากแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตอยู่แล้วว่ามันคือความทรงจำมันไม่ใช่แค่คนสองคนกับญาติมันคือแขกด้วยเขามากับหลายที่อะ
แล้วมันกลายเป็นเสียเวลาเสียใจเสียความรู้สึกด้วย
รู้สึกว่าแบบสิ่งที่พี่ทำไม่ว่าจะยังไงมันชดใช้ไม่ได้เลย
อยากให้แบบว่าเขาแบบสำนึกอะคือพวกหนูก็กำลังแบบรวมตัวกันอยู่อย่างน้อย
ก็อยากให้ไม่อยากให้เขาไปทำใครอีก
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่อำเภอวิหารแดงสระบุรี
ก็กว่าจะไปถึงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู
โอ้โหมีอะไรอะเหมือนกับร้านมันปิดอะนะ
แต่ก็มีวัสดุอุปกรณ์สำหรับการจัดงานแหละ
รับงานเขาเยอะแยะเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
บอกว่าร้านปิดมาเป็นสัปดาห์แล้วติดต่อไม่ได้เลย
ไม่ว่าจะโทรศัพท์หรือช่องทางไหน

ก็ไม่รู้นะว่าหลานไปเทงานแต่งของใครมาบ้าง

เพราะที่บ้านไม่รู้เรื่องอะค่ะ

ก็เพิ่งจะปิดเนี่ยค่ะเพราะว่ามันไม่กลับบ้านเนี่ย
แล้วพอรู้ไหมครับที่ที่จัดงานแต่งงานอะไรของเขา
คนที่บ้านไม่ได้รับรู้เรื่องการรับงานเลยค่ะ
รู้แต่ว่ามีงานแต่ไม่รู้ว่าไปรับที่ไหนบ้าง
คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่
มีผู้ชายคนนึงนายธีระอายุสามสิบเอ็ดก็ขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็บอกว่าหัวหน้างานของคุณธีระ
ถูกเทงานแต่งเหมือนกันสดร้อนเลยเมื่อวาน
วุ่นกันมากแย่มากแบบสูญเงินมัดจำไปหมื่นสาม
แล้วไม่มีอะไรให้เลยในงานเลยตามหาไง
ก็เนี่ยปิดไม่เจอตัวไม่อะไร
แจ้งความไว้แล้วสำหรับของคุณธีระนะคะ
ที่สพนแคร์เรียบร้อยส่วนรายอื่นรวมตัวกันอยู่
ก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีเหมือนกัน
งานสำคัญของคนเนอะงานแต่งงานทั้งที
มันโหดร้ายกับความรู้สึกของคู่บ่าวสาวแล้วก็ญาติพี่น้องเขาจริง
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาจะพาไป